เหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจเหมือนกัน
หนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์โดยมีแฟนสาวซ้อนท้าย
ปรากฏว่าอยู่นะพุ่งตกลงไปในท่อกลางถนนที่เขาขุด
เขาทำมันไว้นะฮะท่อขนาดใหญ่ ลึกเจ็ดเมตร
ทั้งคู่พลวดตกลงไปข้างล่างเลย
คุณผู้ชมฮะฝ่ายหญิงเนี่ยยังอาการบาดเจ็บเล็กน้อย
สามารถนำขึ้นมาได้แต่ฝ่ายชายค้างอยู่ในท่อ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดนะครับ
บนถนนกำแพงเพชรสองฝั่งมุ่งหน้าหมอชิดก่อนถึงก่อนถึงศูนย์การค้าเจเจมอร์

ท่อใหญ่มากฮะคือจุดนี้เขากำลังทำการก่อสร้างอะไรกันอยู่
แล้วผู้ชายคนนี้ขี่ผู้หญิงอีกคนเป็นแฟนซ้อน
รถจักรยานยนต์สีเขียวคันนี้อยู่
อยู่ก็พุ่งมาทะลุเข้ามาถึงจุดก่อสร้าง
ซึ่งจริงเขามีกลวยมีอะไรกันไว้อยู่แล้วนะฮะ
แล้วทีนี้รถมันก็มาหยุดตรงไอ้แท่นปูนนี้
ส่วนตัวคนนะคุณกระเด็นสิครับ
ตกลงไปในท่อขนาดใหญ่ความกว้างตั้งหกเมตรครึ่ง
ลึกเจ็ดเมตรนะฮะตกลงไปอยู่แบบนั้น

นี่คือนายคาทาวุฒิอายุยี่สิบสามปี
บาดเจ็บอยู่ด้านล่างขยับร่างกายไม่ได้แล้วฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องนำอุปกรณ์ลงไปช่วย
แล้วก็ต้องวางแผนในการที่นำตัวขึ้นมาให้ได้นะครับ
ส่วนนางสาวสรรญาอายุยี่สิบสี่ปี
คนนั่งซ้อนท้ายมาเป็นแฟนสาวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
คนนี้ขยับตัวได้แล้วก็นำขึ้นมาได้ก่อนนะครับ
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่สุดท้ายนำตัวทั้งสองคนขึ้นมาได้

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองครึ่งเมื่อคืนนี้นะครับ
กว่าจะเอาขึ้นมาได้คุณก็ทุลักทุเลกันพอสมควรนะครับ
เพราะว่าต้องอะไรนะเอาใส่เปรย์ไว้ก่อนเอาร่างเขาใส่เปรย์ไว้ก่อน
เสร็จแล้วก็ยกเปรย์แบบตั้งฉากขึ้นมา
และไม่ให้เขากระทบกระเทือนด้วยนะฮะ

มีการเปิดท่อเพื่อทำระบบไฟฟ้าครับ
มีการวางกลวยและแนวกั้นสัญญาณไฟก็มี
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุ สิบ เมตรระวางไว้โดยรอบเลยนะ

คาดว่ากำลังจะกลับบ้านย่านหมอชิด
ขี่ฝ่ากรวยฝ่าแนวกั้นเข้ามาเลย
ตัวรถกระแทกกับขอบปูนที่เปิดไว้
ทำให้ทั้งสองคนกระเด็นหูลอยไปเลยนะฮะ
ตกลงไปในท่อเลยนะครับกระแทกข้างล่างเนี่ยนะฮะ

ว่าทั้งสองคนอาจจะมึนเมาอันนี้คาดนะ

แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะนำตัวผู้บาดเจ็บ

ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์กับผู้ขับขี่
ก็คือคนเจ็บนายคาทาวุฒินี่แหละครับ
รวมถึงสอบปากคำพยานและผู้บาดเจ็บ
ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
นี่กว่าจะมัดใส่เปรย์แล้วเอาขึ้นมาได้นะคุณนะ